สวัสดีค่ะพบกับรู้ก่อนร้อนหนาวกับดิฉันณัฐชากิตโมกค่ะ
ในระยะนี้นะคะประเทศไทยของเรายังคงมีฝนตกหนักค่ะคุณผู้ชม
โดยเฉพาะทะเลฝั่งอันดามันนะคะใครชอบดำน้ำระยะนี้ต้องอดใจไว้ก่อนนะคะ
ส่วนเรือประมงนะคะเรามาตรวจสอบกันค่ะว่าเรือขนาดเท่าไหร่
ควรจะออกทะเลในคลื่นขนาดเท่าไหร่นะคะเราไปตรวจสอบกันค่ะคุณผู้ชม
ถ้าเกิดว่าคลื่นสูงประมาณหนึ่งเมตรเนี่ยนะคะคลื่นสูงหนึ่งเมตรเรือต้องยาวกว่าสามเมตรนะคะ
เพื่อความปลอดภัยถ้าคลื่นสูงสองเมตรเรือต้องยาวหกเมตรค่ะคุณผู้ชม
เพื่อที่จะโต้คลื่นไปให้ได้นะคะแล้วถ้าคลื่นสูงสามเมตรล่ะต้องยาวเท่าไหร่
เรือต้องยาวขนาด เก้า เมตรนะคะคุณผู้ชม แต่ถ้าคลื่นสูง สี่ เมตร อันนี้เริ่มอันตรายแล้ว
ต้องจดไว้เลยนะคะเรือต้องยาวสิบสองเมตรถึงจะฝ่าคลื่นไปได้ค่ะคุณผู้ชม
และนี่ก็เป็นสาระดีที่เรานำมาฝากกันนะ ก่อนไปคุณผู้ชมเราไปตรวจสอบที่ประเทศจีนกันหน่อยค่ะ
ลืมการฆ่าแมลงนะคะแบบใช้ที่พ่นไปเลยเพราะว่าเกษตรกรที่ประเทศจีนเนี่ยหัวใสค่ะ
ลอยลูกโป่งเหนือพื้นที่การเกษตรนะคะเพื่อฉีดยาพ่นฆ่าแมลงนะคะคุณผู้ชม
นอกจากจะประหยัดแรงแล้วเนี่ยยังลดความเสียหายของพืชผลได้อีกด้วยค่ะ
และนี่คือรู้ก่อนร้อนหนาววันนี้ สวัสดีค่ะ